มีเหตุสะเทือนใจค่ะอันนี้เกิดขึ้นที่ลบบุรี

คุณแม่ออกตามหาลูกหาไม่เจอติดต่อไม่ได้
เดินออกตามหาในป่าค่ะสุดท้ายไปเจอคลอง
ห่างจากบ้านไปสักกิโลหนึ่งได้เห็นรองเท้าแตะลูกวางอยู่ข้างคลอง
สุดท้ายแม่ดูไปในคลองอ้าวจมน้ำอยู่
แม่บอกตอนนั้นโอ้โหเข่าสุดเลยแม่รีบลงไปช่วยนะ
ช่วยลูกขึ้นมาจากคลองแล้วก็ตะโกนตะโกนให้คนมาช่วย
ตะโกนร้องให้คนมาช่วยจนแม่แบบเป็นลมไปอะเนี่ยค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะกู้ภัยก็ต้องมาช่วยนะคะ
มานำร่างนายสมชาติโพอ่อนอายุสามสิบหกปี

อันนี้เป็นคลองส่งน้ำในพื้นที่หมู่ห้า
อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรีนะคะ
นายสมชาติจมน้ำอยู่ในคลองนี้เสียชีวิต
ตลิ่งมีรองเท้าแตะวางอยู่คู่หนึ่ง
แม่เนี่ยร้องไห้แทบขาดใจแล้วก็กอดศพลูกอะค่ะ

เราก็ส่งนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
คุณอรพันธ์ขันทองคำก็ไปพื้นที่ที่เกิดเหตุ
ไปพบกับคุณแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะ
คุณแม่คำพลอยโพอ่อนอายุห้าสิบห้าปี
คุณแม่นี่แหละเป็นคนไปพบร่างลูกชายอยู่ในน้ำ

ด้านหลังวัดนิมิตมงคลแม่ก็เล่านักข่าวของเราคือเล่าไปร้องไห้ไปนะคะ
บอกว่าครอบครัวมีอาชีพเก็บผักขายตามตลาดนัดก่อนเกิดเหตุสักประมาณบ่ายโมง
กำลังจะออกไปขายของแต่ก็เอกใจว่าลูกชายออกไปข้างนอกตั้งแต่เที่ยง
บ่ายแล้วยังไม่กลับแล้วก็ไม่บอกด้วยว่าไปไหน ผ่านไปเป็นชั่วโมงก็ยังไม่กลับ
ก็พยายามโทรศัพท์ติดต่อนะคะติดต่อก็ไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจไม่ไปขายของ
รอลูก รอจนกว่าลูกชายจะกลับบ้านตอนนั้นแม่บอกว่าในใจเริ่มเป็นห่วงแล้ว
เพราะลูกชายมีอาการวูบบ่อยค่ะ ก็กลัวว่าเอออาจจะวูบแล้วก็เป็นอะไรไปหรือเปล่า
กลัวว่าวูบหน้ามืดอะไรแบบนี้นะก็ออกตามหาเพราะว่าหลายชั่วโมงแล้วยังไม่กลับบ้านนะคะ
แม่บอกว่าตามหาเนี่ยไปตามป่านะไปตามที่ต่างที่คิดว่าลูกชายจะไป
แต่ก็ไม่เจอ แล้วก็ไปเจอคลองนี้ค่ะ คลองส่งน้ำขนาดเล็กห่างจากบ้านไปแค่กิโลเดียว
น้ำสูงประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ เซนติเมตรได้นะคะ แต่ว่าริมตลิ่งเจอรองเท้าแตะวางอยู่คู่หนึ่ง
แม่ก็ไปช่วยนะคะพยายามลากลูกชายขึ้นฝั่งให้พ้นน้ำ
พอถึงตลิ่งเนี่ยก็ตะโกนเรียกให้คนช่วย
แม่เล่าให้ฟังว่าตะโกนเรียกให้คนช่วยจนเป็นล้มอะ
คือแม่บอกว่านาทีที่เห็นร่างลูกชายอยู่ในน้ำ

แค่ปากเท้ามือซีดอะไรแบบนี้นะคะ
ก็เลยคาดว่าน่าจะจมน้ำมาหลายชั่วโมงแล้ว
ร้องไห้จนหมดแรงจนหมดสติ
รู้สึกตัวอีกทีตั้งสติได้
รีบโทรศัพท์บอกสามีว่าลูกชายจมน้ำเสียชีวิตค่ะ
มองมองมองลงมา เขา อยู่ในน้ำแม่ก็โดด อยาก กระโดดลงไปอุ้มลูกลากลูกขึ้นมา
เอาไม่ไหวเลยเอาหัวเกย
เคยคลองอะ น้ำแช่เนี้ยเขาก็นอนหน้าเขา
ก็โจม เขาลงไป ถึงดินน่ะ น้ำมันไม่ลึก ตัวเขายังอ่อนอยู่ ตัวเขาอ่อนอยู่นะแม่กระโดดลงไปแม่ โดด อยู่คนเดียวทั้งร้องนึง นี่หัวใจเขาอะ ก็เจอแล้วแม่ก็สั่นทำอะไรไม่ได้แม่ก็ร้องเดียว ร้องอย่างเดียว
ร้องแม่จะวิ่งเข้ามาตามญาติญาติอย่างนี้แม่ก็สงสารลูก
ลูกอยู่คนเดียวแม่ไม่ทิ้งอยู่กับลูกเลย
ร้องอย่างเดียวก็ ร้องนาน แม่กรี๊ดจนนานนานมาก
ตั้งสติโทรหาพ่อกับน้อง แม่ก็เรียกชื่อมันลูก

มันเป็นอย่างนี้ลูก อืมแต่แม่ก็บอกว่าก็
น่าจะเป็นอุบัติเหตุแหละถึงแม้ว่า
น้ำในคลองจะไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะคะแต่ว่าลูกชายอาจจะวูบแล้วก็เป็นลม
แล้วก็ตกลงไปในน้ำอะไรแบบเนี้ยแม่บอกว่าลูกชายเคยเป็นวรรณโรคค่ะ
วูบบ่อย แล้วก็ช่วงล่าสุดเนี่ยเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่เอง
นั่งกินข้าวอยู่ดีนะ กินข้าวด้วยกันอยู่อยู่ลูกชายก็วูบหงายหลังไปเลยอะ
แล้วเป็นแบบนี้บ่อยนะคะทุกครั้งที่วูบมีคนเห็นและช่วยได้ทัน
แต่ครั้งนี้อาจจะวูบและไม่มีใครเห็นก็เลยช่วยเอาไว้ไม่ทันจมน้ำเสียชีวิตนะคะ
แต่ว่าลูกก็ดื่มเหล้านะคะแม่บอกว่าดื่มเหล้าแทบทุกวันเลย
แต่ก็ช่วยพ่อกับแม่ทำงานนะก็ไปขายผักที่ตลาด
ไม่เคยมีเรื่องอะไรกับใครมาก่อนก็เลยไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ไม่ได้คิดว่าลูกถูกขาถูกทำร้ายอะไรก็คิดว่าน่าจะเกิดจากอาการวูบ
อาจจะกำลังข้ามคลองกำลังจะขึ้นฝั่งแต่วูบหงายหลังตกลงไปในน้ำหมดสติ
แล้วไม่มีใครมาเจอก็เลยเสียชีวิตส่วนศพของลูกชายหลังเกิดเหตุตำรวจ
ก็ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติรังสิต
เพื่อหาสาเหตุที่เสียการเสียชีวิตที่แท้จริงนะคะ
จากนั้นก็จะนำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดนิมิตมงคล
ที่อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรีก็ยังไม่มีกำหนดชาปนกิจศพ
เพราะว่าอยู่ระหว่างการหารือกับทางญาติอืม
ฟังแล้วก็สะเทือนใจนะ ใช่ค่ะ